เป็นการออกงานของแม่ชม
ออกรายการรายการหนึ่งหลายคนทั้งแคปทั้งแชร์กันนะ
ลุคใหม่ของคนท้องแบบใหม่แบบสับด้วยชุดนี้จ้า

ว่าแม่ชมกำลังตั้งท้องลูกสาวประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนแล้ว
แต่ว่าโอ้โหโซเชียลฮือฮาจะมาใส่ชุดคลุมท้องมันไม่ใช่แม่ชมจ้า
ดูอะไรคุณผู้ชมค่ะสะเทือนวงการนะคะ
เอาจริงคือคัตติ้งของชุดแม่ชมเนี่ยคือชุดเดรสแบบยาว
ลายเป็นเส้นนำสายตาให้เห็นสัดส่วนแบบว่าชัดเจน
โดยเฉพาะช่วงท้องเนี่ยกลมโชว์มาเลยท้องสวยให้รู้ไปเลยว่า
ฉันกำลังท้องอยู่เออแล้วเป็นแบรนด์ดังด้วยนะแบรนด์หรูชื่อแบรนด์ว่า
นี่เป็นไงดิฉันไม่ถนัดกระดกลิ้นไม่ทันนะฮะ
ชุดที่ใส่แล้วรู้สึกบอกว่าเซ็กซี่มาก
ไอ้เส้นนี้นะคุณนะลวดลายเขาเนี่ยมันทำให้เห็นเป็นสัดส่วนชัดเจน
ไม่อยากจะคิดเลยว่าใครจะเอาอยู่ถ้าไม่ใช่แม่ชม

แล้วตาสุดใส่แล้วสวยมาก
ส่วนราคาของชุดคุณดูสิคะ
สนุนราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์

เคาะมาก็แสนกว่าเท่านั้นเอง
เออนะจุ๊กรูกันเลยนะ
เอาเป็นว่าเราดูแล้วก็กดไลค์ก็พอนะคุณผู้ชม
ดูแล้วก็เก๋ดีแต่ว่าถ้าจะหามาใส่ตามแม่ชมนั้น

เดี๋ยวอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง

ดิฉันว่าเดี๋ยวรอแม่ชมเก้าเดือนดีกว่า
แฟชั่นถ้าเก้าเดือนแฟชั่นก่อนคลอดเนี่ยน่าจะแซ่บกว่านี้อีกนะ
ชอบนะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะถึงท้องก็ยังสวยได้